สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีกลับมาในช่วงนี้
พาคุณผู้ชมไปดูภารกิจของครูตชดค่ะ ครับ
ครูตำรวจตระเวนชายแดนนี่แหละค่ะซึ่ง ได้แบกน้องเด็กผู้ชาย
อายุเจ็ดขวบป่วยเป็นโรคหอบหืดขึ้นหลังนะคะ
แล้วก็ต้องผ่านเส้นทางที่ธุรกันดาลเดินเท้าเกือบสามกิโล
พาไปส่งเพื่อรักษาตัวค่ะอันนี้เดินเท้าสามกิโล
เพื่อที่จะไปลงน้ำแล้วนั่งเรือต่อไปถึงโรงพยาบาลนะคะ
นี่ไม่ใช่ทางราบด้วยนะ ทางขึ้นลงเขานะ ไม่ใช่
ใช่แล้วนะคะอันนี้คือเพื่อจะพาเด็กไปถึงมือคุณหมอค่ะ
เรื่องราวนี้อยู่ในเพจของร้อยต่อชดสามสามเจ็ด
มาโพสต์เอาไว้นะคะนี่คือเหตุการณ์เมื่อวานนี้ช่วงห้าโมงเย็นค่ะ
อำเภอแม่เสรียงแม่ห้องศรนะคะไปช่วยนะคะ
เด็กผู้ชายอายุประมาณเจ็ดขวบเป็นหอบหืดกำเริบ
พาไปส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพซอค่ะ

รถเข้าไม่ได้ครูก็ต้องแบก
อันนี้คือวิธีที่เร็วที่สุดดีที่สุดที่มีในตอนนี้แล้วค่ะ
แบกลงมาแบบนี้อันนี้ทำแบบนี้สามกิโลเมตร

แล้วก็ล่องน้ำมาตามลำน้ำสารวินอีกเกือบหนึ่งชั่วโมง

แล้วครูก็ขึ้นพาน้องขึ้นรถยนต์ไปส่งโรงพยาบาล

นี่คือภารกิจของคุณครูนะคะ
ที่เห็นแบกน้องอยู่นี่คือสิบตำรวจโทสุรการคำหล่อ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือสิบตำรวจตรีหญิงสุธีราแก้วตาสารวินนะคะเนี่ยค่ะ
พาเด็กส่งโรงพยาบาลนะคะ

แต่มันคนละเหตุการณ์กันที่เดียวกันแบบเดียวกัน
แต่เด็กที่ไม่สบายอีกคนนึงเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ

ตำรวจเอกกิตตนศักดิ์นะคะเจริญธนฮิรัน
ครูตำรวจตระเวนชายแดนที่ศูนย์เดียวกันนี่แหละค่ะ
ช่วยเหลือเด็กหญิงเชอแอะเป็นนักเรียนชั้นปสอง

ครูก็ต้องใช้วิธีการแบบเดียวกันเนี่ยค่ะ
ไปที่บ้านแล้วก็แบกลูกศิษย์ขึ้นหลังตอนนั้นเนี่ย
ตอนตีสี่ครึ่งครูไปถึงนะคะแล้วก็แบกน้องมาลงเรือ
แล้วก็เช่าเหมารถของชาวบ้านพาน้องไปโรงพยาบาลแม่เสรียง
น้องปลอดภัยอาการดีขึ้นแล้วเช่นเดียวกัน
นี่คือภารกิจนะคะของครูตำรวจตระเวนชายแดน
ที่เราจะเห็นว่าคือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเด็กจริงนะคะ
คือถ้าใครได้เห็นภารกิจของครูเนี่ย
ก็ทำทุกอย่างทำกับข้าวสอนหนังสือ

แล้วก็เป็นที่น่าสังเกตว่าหมู่บ้านนี้หรือจุดนี้เนี่ย
เด็กเป็นแบบนี้สองครั้งแล้วแล้วเดินทางลำบากจริงค่ะ
ถ้าเกิดว่าสามารถอำนวยความสะดวกยังไงได้บ้างเนี่ย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ฝากดูแลด้วยค่ะ